ข่าววันนี้เนี่ยนะครับนอกจากแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอล
ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์บริเวณฉนวนกาซ่าครับถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับ
จากว่าอิสราเอลนั้นก็ยังคงเปิดฉากโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ
เห็นตัวเลขล่าสุดที่ มีการเปิดเผยออกมาจากสื่อต่างประเทศนะ
บอกว่าจำนวนตัวประกันที่ทางฮามาสนั้นนะครับมีการเรียกว่าขังเอาไว้เนี่ยนะฮะ
จับเอาไว้เป็นตัวประกันเนี่ยนะฮะเกือบสองร้อยชีวิตนะ
ร้อยเก้าสิบเก้า คน ตอนนี้มีการเขาเรียกว่าลุ้นอยู่นะครับ
ความพยายามในการเปิดนะครับชายแดนระหว่างประเทศอียิปต์
กับทางฉนวนกาซ่านะฮะซึ่งถ้าเปิดเนี่ย
ก็จะมีการระบายคนออกมาจากในเขตฉนวนกาซ่านะ เป็นล้านคนนะตอน นี้ อืมค่ะ
นะครับที่ยังรอสัญญาณอยู่คุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีการเปิดเผยภาพออกมานะครับ
มันเป็นภาพของกลุ่มฮามาสเลยครับเขามีกล้องติดตัวนะพี่นะ
แล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นเองเนี่ย
มีการเปิดเผยภายหลังว่าเป็นฐานอิสราเอลยิง อ่า
ยิงปืนใส่แล้วเขาก็ล้มลงแล้วก็ตายนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเราลองไปดูภาพนั้นกันฮะ
นี่ครับคืออย่างนี้ อันนี้คือตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ?
ใช่ครับคือมันเป็นจังหวะที่
ถ้าเป็นคลิปเต็มนะคือมันเป็นจังหวะที่
พอมีการบุกเข้าไปที่เขตชุมชนนะครับ
อันนี้ตรงคิปบุชนะ ซึ่งอยู่ตอนใต้ของอิสราเอลแล้วก็ใกล้กับฉนวนกาซาครับ ค่ะ

เขาน่าจะเอากล้องติดเอาไว้ที่ที่หัว อาจจะที่ศีรษะ
ที่ศีรษะนะแล้วก็เข้าไปเนี่ยดูสิคะ
นี่เห็นไหมกราดยิง บ้านเรือน บุกเข้าไปในบ้านหลังนู้นหลังนี้นะครับ กราดยิง
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจะมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ

ใช่อันนี้ให้ดูภาพตามเขาไปเลยนะ
จังหวะที่กลุ่มฮามาสคนนี้นะครับมีการยิงเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าอีกคนนึงเดินไปจุดไหนบ้าง
และหลังจากนี้ไม่นานคุณผู้ชมครับพอพ้นฉากตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ปรากฏว่าอะเดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะเนี่ยจังหวะเนี้ย
นี่ฮะถูกยิงแล้วล้มลงไปเลยนะ พอล้มลงไปปุ๊บเนี่ย ค่ะ
ค่ะ เนี่ยเหมือนมีเสียงคลางนิดนึงนะฮะนะครับก็คือว่ายังไม่ได้ตายสนิทในทันที
แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีคุณผู้ชมครับก็หายไปนะครับ
ชายคนนี้ถูกยิงโดยทหารอิสราเอลนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่
การสู้รบนั้นนับจนถึงวันนี้ครับวันที่เก้าเนี่ย
ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตทั้งในอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับ
ใกล้ถึง สี่พัน ศพแล้วครับเป็นยอดผู้เสียชีวิตที่อิสราเอล
แล้วก็ในฉนวนกาซ่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนะครับ
ในสี่ของผู้ที่เสียชีวิตในฉนวนกาซ่านั้นเป็นเด็กครับ
นอกจากนี้บาดเจ็บอีกเกือบหมื่นรายนะนะครับแล้วก็สูญหายอีก มากกว่า หนึ่งพัน คนครับ
ขณะที่เลขาธิการสหประชาชาตินะครับอันโตนิโอกูเตเรสบอกว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้น
ถือว่าอยู่บนปากเหวครับ พร้อมกับเรียกร้องให้ฮามาสปล่อยตัวประกันโดยไม่มีเงื่อนไข
แล้วก็ขอให้อิสราเอลยอมให้มีการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปที่ฉนวนกาซาอย่างรวดเร็ว
คือฮามาสก็ไม่ปล่อยตัวประกันอิสราเอลก็เดินหน้าถล่มอย่างต่อเนื่องนะฮะ
จะหยุดถล่มก็ต่อเมื่อฮามาสปล่อยตัวประกัน นะครับแต่ฮามาสก็ไม่ปล่อยแล้วก็บอกให้อิสราเอลเนี่ยหยุดถล่มก่อน ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในฉนวนกาซาก็เลยเลวร้ายลงทุกวันทุกวันนะคะ เป็นล้านชีวิต
เป็นล้านชีวิตที่อยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับผู้นำสหรัฐครับประธานาธิบดีโจไบเดนนั้น
การดำเนินการใดของอิสราเอลเพื่อกลับไปยึดครองกาซ่า
อีกครั้งนั้นจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่นะฮะเพราะว่าฮามาสคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่ตัวแทนของปาเลสไตน์ทั้งหมดนะ นะครับคือบริเวณฉนวนกาซาเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งนะ
ก็คือว่าอีกฝั่งหนึ่งคือเวสแบงค์ใช่ไหมอันนั้นก็ปาเลสไตน์เหมือนกันนะครับ
ซึ่งฮามาสเองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่ตัวแทนของปาเลสไตน์ทั้งหมด
แต่เห็นว่าการบุกเข้าไปในการกำจัดกลุ่มหัวรุนแรงนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำ
ขณะเดียวกันครับผู้นำสหรัฐนั้นเห็นว่าสหรัฐยังไม่จำเป็นต้องส่งทหารเข้าไปช่วยนะครับ
อิสราเอลนั้นมีกองทัพที่ดีอยู่แล้วแต่สหรัฐเองก็พร้อมให้การสนับสนุนทุกอย่างตามที่อิสราเอลนั้นต้องการครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดนะฮะบริเวณ ฉนวนกาซาตอนนี้ ผ่านมา เก้า วันนั้นก็ถือว่ากำลังหนักเลยนะครับอืมค่ะ ใช่
เนี่ยฮะคุณผู้ชม ทีนี้ สถานการณ์ที่นู่นเนี่ยอันนั้น ก็ว่ากันไปแต่ว่าการ ดำเนินการช่วยเหลือ เรื่องของคนไทยก็ดำเนินต่อเนื่องนะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ แรงงานไทยวันนี้